มาพูดคุยกันถึงเรื่องบ้านของนะครับนายกรัฐมนตรีกันหน่อย
ถ้าเราจะถามว่านายกรัฐมนตรีมีบ้านประจำตำแหน่งไหม
มีบ้านพิศนุโลกลงทางด่วนยมราชปั๊บมุ่งหน้า
ธรรมเนียบรัฐบาลอยู่ซ้ายมือนะครับ
แต่ว่าถ้าถามว่ามีคนเคยอยู่ไหมมีนายกเคยอยู่ไหม
มีพลเอกเปรมตินสุรานนท์ เคยอยู่นะครับ ครับ
แต่ว่าตอนที่ผ่านมาไม่กี่วันเนี่ยมีข่าวว่าคุณเศรษฐา
จะปรับปรุงห้องทำงานในธรรมเนียบรัฐบาลกันหน่อย

ทำไมต้องนอนค้างคือทำงาน
ง่ายต่อการตื่นมาปุ๊บทำงานเลย
อะไรประมาณนั้นแต่ว่าเอาแล้วบ้านท่านอะ

สุขุมวิทสิบหกนะเนี่ยครับ
โอ้โหใจกลางย่านธุรกิจนะฮะ
เป็นบ้านพักสไตล์โมเดิร์นกำแพงรั้วสูงนะนะครับ
ตำรวจสนทองหล่อก็ไปติดตั้งป้อมยามแล้ว

คือบ้านใครเป็นนายกปั๊บเนี่ยนั่นแหละจะมีแหละนะครับ
มีป้อมยามไปนะฮะไปดูแลรักษาการ
ตำรวจบอกว่าได้รับมอบหมายนะครับ
มารักษาความเรียบร้อยหน้าบ้านนายกรัฐมนตรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ขณะที่หน้าบ้านของนายเศรษฐานะครับ
ก็มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้รอบเลยนะครับ
ส่วนวาระการทำงานของนายเศรษฐานะครับ
หลังจากมีพระบรมราชองค์การโปรดก้าวโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง
คณะรัฐมนตรีแล้วนะครับเดี๋ยวห้ากันยายนนี้ก็คือวันพรุ่งนี้

คณะรัฐมนตรีจะเข้าถวายสัตว์ปฏิญาณตนนะครับ
โดยสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
แจ้งนะครับขยับเวลาเลื่อนเวลาจากเดิม สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ
เป็นสิบสี่นาฬิกา ผมยังสงสัยอยู่ คุยกับน้องน้ำแข็งอยู่เมื่อวาน อืมค่ะ
ถ้าสมมุติถวายสัตว์ห้าโมงเย็นเดี๋ยวถ่ายรูปแสงมันจะไม่สวยนะ
แสงมันจะไม่ตรงหน้าตึกไทยคู่ฟ้าเนี่ย
ตอนนี้ขยับเวลาแล้วนะครับ สิบสี่นาฬิกา
โดยรัฐมนตรีทุกคนนะครับต้องเข้าไปเตรียมความพร้อม
ที่ธรรมเนียบรัฐบาลตั้งแต่ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของวันพรุ่งนี้นะครับค่ะ

วันที่หกกันยายนจะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษ
จะเป็นการคุยกันเดี๋ยวเราจะไปแถลงนโยบาย
เราจะแถลงนโยบายอะไรยังไงกันจะเป็นการคุยกันนอกรอบก่อนนะครับนะครับ
แล้วก็จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกสิบสองกันยายน
หลังจากนั้นวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายน

แล้วลองดูซิว่าลองดูซิว่านะครับ
ท่านนายก นะฮะจะกินนอนที่ทำเนียบรัฐบาลจริงหรือเปล่า ครับ
ไม่เพราะว่าตอนแรกที่ท่านบอกว่าบ้านท่านหลังเล็ก
ว่าเวลาสมมุติว่าเขามีขบวนหรือมีอะไรไปรับอย่างนี้

ล้ ท่านก็กังวลแบบนั้น
แล้วตรง นั้นก็รถติดอยู่แล้วด้วย ฮะ ใช่ นะครับใช่ใช่